เชื่อว่าท่านตามอยู่เรื่องของเสียแป้งนาโนต ใช่ค่ะ
คือถ้าฟังจากตำรวจล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ อืม
ยังไม่ได้ถูกวิสามัน มีการยิงประทะกันเกิดขึ้นจริง ยังค่ะ
เทือกเขาบรรทัศน์พื้นที่รอยต่อระหว่างพัทธลุงกับตรัง
แบบนี้เลย ใช่ฮะทีนี้พอมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นเนี่ย
เสียแป้งก็ถอยร่นเข้าไปนะฮะณขณะนี้ยังปิดล้อมพื้นที่กันอยู่
ค่ะ แล้วตั้งแต่วันที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตอนนั้นลูกน้องเสียแป้งตัวละครเยอะแยะไปหมดใช่ไหม เยอะมาก
แต่ก็โดนจับเกือบหมดแล้วนะคะ บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมีอีกนะฮะ
มีอีกเซตหนึ่งเหรอคะ เลยไม่รู้ว่าไปจ้างชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าเป็นลูกน้องลูกน้องที่หาคนมาช่วยอะไรยังไง
สุดท้ายวันนี้เนี่ยไปเจออยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะเดี๋ยวค่อยค่อยไล่กันไปนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับพัทธลุงนะครับ
แต่จุดที่ไปยิงปะทะกันเนี่ยเป็นจุดที่อยู่มาทางกินพื้นที่มาทางอำเภออ่าพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
ตอนนี้ศูนย์บัญชาการของเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าโตนโต๊ะที่จังหวัดตรังนะฮะเดี๋ยวไปดูล่าสุดกันหน่อยนะครับ
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
จากการติดตามตัวเสียแป้งนาโนดนะครับผู้ต้องขังที่หลบหนีจากการคุมขังของกรมราชทัณฑ์ยาวนานกว่าสองอาทิตย์
ล่าสุดวันนี้ครับพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บินตรงมาที่จังหวัดตรังครับ
เพื่อเข้าประชุมและติดตามความคืบหน้าการไล่ล่าตัวเสียแป้งอย่างใกล้ชิด
สำหรับเหตุการณ์ช่วงเช้าวันนี้ครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษจำนวน สิบหก นาย
ได้เดินเท้าถึงจุดเป้าหมายบนเทือกเขาบรรทัด เมื่อเสียแป้งพบเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จึงใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจจนในทันทีครับ
จนเกิดเหตุปะทะกันจากนั้นเสียแป้งได้หลบหนีและหายเข้าป่าไป
หลังจากเสร็จสิ้นการประทะตำรวจได้เข้าเคลียร์พื้นที่
และเครื่องกระสุนปืนกว่าหกร้อยนัด
ส่วนกระแสข่าวเรื่องการวิสามันเสียแป้งไปแล้วนั้น
เบื้องต้นในตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้รับคำยืนยัน
อย่างเป็นทางการจากพันตำรวจโทธนานะครับ
สำหรับแผนปฏิบัติการต่อไปตำรวจจะตั้งจุดสกัดรอบเทือกเขาบรรทัด
โดยใช้กำลังตำรวจจำนวนสิบโรงพัก
และจะประสานชาวบ้านในพื้นที่จำนวน สี่สิบ หมู่บ้าน
เพื่อคอยสอดส่องและกดดันให้เสียแป้งออกมามอบตัว
และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากหน่วยพิทักษ์ป่าตนเตะจังหวัดตรัง
ผมธนกรทองคำทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ล่าสุดนะครับเดี๋ยวดูภาพล่าสุดหน่อยท่านผู้ชมครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยคุมตัวคนที่คอยส่งเสบียงให้เสียแป้ง

นี่นะฮะ คอยส่งเสบียงให้เสียแป้งนะครับ
ไปคุมจากบ้านที่หลังอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
นี่กำลังจะคุมตัวไปให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
รักษารัชการรองพบตรนะฮะ
เพื่อจะได้สอบปากคำนะครับ

เดี๋ยวฟังเสียงบรรยากาศตั้งแต่ต้นหน่อยตอนที่คุมตัวในเขียวมา
บางเขียวตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้แต่ว่าบอกเอาไว้ก่อนว่า
ตามรายงานเนี่ยบังเขียวหรือว่าในเขียวเนี่ยนะฮะชื่อจริงคือนายมณัฐนะครับ
เป็นคนพาเสียแป้งเดินเท้าหนีเข้าป่ามาบนเทือกเขาบรรทัศน์
มากบดานซ่อนตัวอยู่ที่นี่แล้วเปลี่ยนไปอยู่หลายขนำด้วยนะฮะ ค่ะ
เจ็ดพฤศจิกายนเมื่อวานนี้ในเขียวลงจากป่ามาหาเสบียงให้เสียแป้ง
นี่ฮะ แล้วก็ถูก ควบคุมตัวได้
นี่ก่อนที่เช้าวันนี้จะพาไปนะขึ้นไปเพื่อจะให้เอาเสบียงเนี่ย
ไปล่อให้เสียแป้ง พอจะถึงจุดนี่มีหมาที่เสียแป้ง ค่ะ
เอามาอยู่ด้วยเนี่ยมันเห็นคนมันก็เห่า นี่ก็เลยมีการยิงประทะกันเกิด
ขึ้นอันนี้กำลังคุมตัวไปให้รองผอตรเนี่ยสอบอีกรอบนึงนะครับ
อีกคนนึงเนี่ยคู่กับในเขียวเลยท่านผู้ชม ชื่อพานุวัฒน์ นะฮะ
พานุวัฒน์นี่เข้าป่าไปอยู่กับเสียแป้ง ทำหน้าที่หุงหาอาหาร
แล้วไปตัดฟืนหุงข้าวแล้ว บาดเจ็บฮะค่ะ
โดนนิ้วโดนแขนตัวเองก็เลยต้องลงมาเข้าโรงพยาบาลที่พัทธลุง
สุดท้ายเนี่ยเขาไล่สอบไปสอบมาเนี่ยจนต่อจิ๊กซอได้
เอาดูสองคนนี้ไว้ก่อนนะฮะ

ทำไมถึงไปเจอเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์ได้
คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เสียแป้งหนีออกมา
คืนที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนตำรวจเขาไล่ล่าอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
จนกระทั่งอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเมื่อกี้ไปจับตัวนายพานุวัฒน์คนนี้ได้
พานุวัฒน์นี่เป็นใคร เห็นบอกเป็นคนเป็นหนึ่งในทีมลูกน้องเสียแป้ง
ซึ่งมาอยู่บนเขาเนี่ยจะมีพวกนี้แหละพวกพานุวัฒน์พวกบังเขียวพวกอะไรพวกนี้คอยดูแลคอยส่งเสบียงหาเสบียงอยู่
ใช่ค่ะคือซึ่งตำรวจเองเขาก็ขยายผลกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเขาก็พอจะรู้ตัวอยู่บ้างว่ามีใคร
คือพานุวัฒน์เนี่ยนะคะอายุยี่สิบห้าปีนะเป็นชาวจังหวัดตรังได้รับบาดเจ็บมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตำรวจก็คุมตัวทันทีแล้วก็สอบเค้นเลยเลยรู้เรื่องว่าพานุวัฒน์เนี่ยลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
อยู่ที่นี่จริงแล้วมีอาวุธปืนอยู่ด้วยสามกระบอก
เขาบอกมีคนนำทางหลบหนีตั้งแต่เขตสวนยางพารา
สวนผลไม้ของชาวบ้านไปจนถึงเขตป่า พอตำรวจรู้ปุ๊บ
ได้ข้อมูลจากพานุวัฒน์ปุ๊บตำรวจปิดล้อมเขาบรรทัศน์ทันทีเลยค่ะ
คือตำรวจต้องเดินเท้าเข้าไปปิดล้อมเพื่อจะล่าตัวเสียแป้งนะคะ
มีทั้งชุดสืบตำรวจภูทรพัทธลุงแล้วก็ตรัง
ปิดทางขึ้นลงภูเขาบางชุดก็ใช้รถจักรยานยนต์วิบาก
ขึ้นเขาไป ฝากชาวบ้านที่ขี่รถขึ้นไปบนภูเขานี่
เสบียงอาหารไปให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในป่าด้วย
ทีนี้เขาบอกบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันจะมีหมู่บ้านห่างเชิงเขาอยู่หกกิโลเมตรนะคะ
ถ้าไปด้วยรถจักรยานยนต์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง
หรือถ้าเดินเท้านี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย อันนี้คือที่มาที่ไปที่ว่า
ทำไมตำรวจถึงบุกขึ้นไปปิดล้อมที่เทือกเขาบรรทัศน์ อืม นี่นะฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเครือข่ายลูกน้องเสียแป้งนี่เยอะนะล็อตแรกที่ถูกจับไปแล้วเนี่ย
เป็นกลุ่มลูกน้องเครือข่ายในเจ็ดราย มีอีกสามรายที่เป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ที่จับไปแล้วออกหมายจับแล้วแล้วก็ให้ประกันตัวชั่วคราวแล้ว ครับ
ตอนนี้ก็เหลือตามล่าตัวเสียแป้งเนี่ยแหละค่ะซึ่งตำรวจเขาบอกว่าล่าทั้งคืนแน่
คือตั้งแต่เกิดเหตุช่วงแรกเนี่ยที่เสียแป้งหนีใช่ไหม
ก็คือช่วงยี่สิบเอ็ดตุลาแล้วมันต่อเนื่องคืนยี่สิบสองตุลา
เพราะมันแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนข้ามวันไป นี่นี่คือตอนนั้นเนี่ยโอ้โหก็ล็อตเนี้ย
มีรถอยู่สามคันกระบะสองคันรถเก๋งสีดำอีกคันนึงใช่ค่ะ
พาเสียแป้งหนีแล้วก็เสียแป้งนี่หายไปเลย รถนี่ไล่ตามเจอ
น้องกวนนี้เจอหมดใช่ไหมฮะ เจอโดนจับหมดแล้วด้วยทั้งสามคน
คนเฝ้าไข้คนเอากุญแจมาให้คนหาคนเฝ้าไข้คนขับรถ
คนช่วยวางแผนคนดูต้นทางอะไรจับหมดแล้ว แล้วก็หาเสียแป้งไม่เจอ
ไม่เจอเลยไม่มีใครปิปากบอกด้วย ทีแรกเหมือนจะออกไปชายแดนทางสตูนอะไรนู่นด้วยซ้ำ
เจอว่าอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยนะฮะค่ะคือหนึ่งในคนที่
ถูกจับได้เนี่ยตามข้อมูลเนี่ยตามรายงานบอกว่า เสียแป้งเนี่ย
ตุลาคมน้องมิ้น อ๋อแปลว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล
ก็ไปเทือกเขาบรรทัศน์เลย ลงลิฟต์ขึ้นรถเนี่ย
ไปอยู่บนขนำบนเทือกเขาบรรทัศน์เลยอ๋อแต่เปลี่ยนไปอยู่หลายขนำมาก
ค่ะนี่เห็นไหมฮะอ่าทีแรกอะไปอยู่ขนำของในพริกก่อน
อืมอ่าแล้วคนที่พามาก่อนเนี่ยคือในเซียนนะ
พาเสียแป้งมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่กบดานไปเรื่อย
ค่ะ จนกระทั่งในเขียวเนี่ยลงมาหาเสบียงอ่า
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปเจอพิรุษ แล้วก็ไปเจอเพิ่มคือ
นายพานุวัฒน์เนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลพัทธลุง นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ฮะ
วันนี้ก็เลยให้เอาเสบียงเนี่ยขึ้นไปส่งช่วงสาย
พอไปถึงจุดเนี่ยจะได้ตัวเสียแป้งอยู่แล้วเนี่ยเสียแป้งนอกจากมีอาวุธสงคราม
มีสุนัขอีกตัวหนึ่ง คือหมามันก็คงไม่รู้เรื่องหรอก
มันก็เห็นแบบคงจะเห็นมีคงมีคนมาเยอะแยะมันก็เห่า
เขาก็เลยมีการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่ อ่าพอยิงประทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วถอยร่นไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอกองเลือดหนึ่งกอง
ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะฮะค่ะแต่ฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีใครบาดเจ็บ
ก็เจออาวุธสงครามเจอกระสุนอีกหกร้อยนัดอะที่ทิ้งเอาไว้อะ
แต่เสียแป้งก็ถอยร่นหนีเข้าไปอีกนะฮะตอนนี้ยังปิดพื้นที่
เพื่อจะตามตัวอยู่ พลตำรวจโทธนาชูวงรักษารัชการแทนรองผบตรนะฮะ
ซึ่งวันนี้ท่านก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาจากส่วนกลางมาที่
เทือกเขาบรรทัศน์เลยนะครับในพื้นที่ทางจังหวัดตรังนะฮะ
บอกว่าตอนแรกที่มีรายงานข่าวว่าเสียแป้งถูกวิสามันไปแล้ว
ยืนยันว่ายังไม่ถูกวิสามันนะฮะ นี่ล่าสุดนี่เจ้าหน้าที่
ทั้งของตำรวจด้วยชุดฮานุมานนี่มาแล้วนะฮะ ชุดฮานุมานกองปราบ ค่ะ
มาจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูริเดช
นี่ส่งชุดฮานุมานมาแล้วนี่กำลังออกติดตามตัวเสียแป้งนะฮะ
พอทิ้งทิ้งไม่ได้นะฮะ จะรอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวไปกันลึก ถ้าพรุ่งนี้เช้านี่รับรองหนีอีกแน่นอนเลย
วันนี้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ของพื้นที่เนี่ยบอกต้องหาทั้งคืน
แล้วตามรายงานข่าวบอกเสียแป้งมี เอ็ม สิบหก ด้วยนะฮะ
กระสุนปืนนี่บอก มีเป็นหกร้อยนัด อ่าทุกผู้ชมครับทาง พลโทธนาชูวงศ์บอกว่า
เข้าใจว่าตอนที่ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนปะทะกันระหว่างเสียแป้งกับคนที่มาช่วยเนี่ย
พักพวกเนี่ยนะฮะที่ปะทะกับตำรวจเนี่ย
ก็เลยคิดว่าอาจจะมีการวิสามันเสียแป้งแต่ยังไม่มีการวิสามันนะครับ
ยังไม่เจอตัวเสียแป้ง ปฏิบัติการเข้าปะทะในครั้งนี้เนี่ย
เนื่องจากพอเจอตัวเสียแป้งแล้วเสียแป้งไหวตัวทัน เสียแป้งมีการเตรียมตัวอย่างดี
มีอาวุธสงครามเอาไว้ตอบโต้เจ้าหน้าที่ แล้วมีสุนัข ที่เอาไว้คอยเห่าเตือน
ทำให้รู้ตัวแล้วก็หลบหนีไปต่อได้เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่
อย่าไปช่วยเหลือเสียแป้ง แล้วอยากให้เสียแป้งเนี่ย มามอบตัวเพื่อลดการสูญเสีย
เพราะหากดื้อรั้นหลบหนีอยู่ ก็จะมีการปะทะเกิดขึ้น แล้วถ้าจำเป็นเจ้าหน้าที่ ก็จะต้องจับตาย
ถ้าเขา
ใช้มาตรการรุนแรงหรือว่าใช้อาวุธนะฮะถ้ายังมีอาวุธสงครามอยู่นะครับ
แล้วก็ปืนขนาดเก้าอยู่ ถ้า คิดว่าเราผิดก็ต้องรับผิดนะฮะ
ก็ขอให้มามอบตัว อย่าต่อสู้ขัดขวาง นะครับ
กำลังของเราก็พร้อมปฏิบัติอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นป่าลึกนะฮะ
แล้วก็เป็นเขาสูงค่อนข้างจะลำบากในการ ติดตามจับกลุ่ม
ก็เราก็ไล่จับมาเรื่อยครับ ถ้าใครสนับสนุนก็ขอความร่วมมือ
แม้แต่ชาวบ้านด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าให้ความช่วยเหลือ
เราก็จะต้องดำเนินคดีก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
เพราะตำรวจเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของเราในส่วนที่ อยากให้มามอบตัว นะครับ

แล้วก็ล่าสุดนะฮะ พลโทธนาชูวงศ์นะครับ
รักษาราชการแทนรองผบตรนะครับซึ่ง มาประชุมความคืบหน้าทางคดีนี่นะฮะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุลักษ์โซนน้ำตกโตนเต๊ะ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ
โพธนานะฮะ บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเสียแป้งนะครับ แล้วก็ต้องติดตามไล่ล่าตัวต่อนะครับ
ยังไม่ได้ตัวนะ แต่มีคนช่วยอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะขณะ ยังค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ปิดล้อมหลายพื้นที่นะคะ
จากเทือกเขาบรรทัศน์ทั้งทางขึ้นทางลงแล้วก็บนเขาแล้วเนี่ย
ยังมีการปิดล้อมบ้านในตระที่เป็นพื้นที่รอยต่อจังหวัดพัทธลุงตรังแล้วก็สตูลด้วย
เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยมันสามารถขึ้นลงเขาได้หลายทางมากอะนะคะ
โดยเป็นตำรวจชุดสืบภูทรจังหวัดพัทธลุงนครศรีธรรมราช
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะโอ้โหนี่คือ ใช้แบบ หลายกองมากนี่มีหนุมานปลาย ทางอยู่ทางขวามื
ที่ลงไปอีกทั้งหมดนี้เพื่อล่าตัวเสียแป้งนะคะ
คือเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ตั้งอยู่กลางหุบเขาบนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะ

เขาบอกมีผู้อยู่อาศัยประมาณสักสามร้อยครอบครัว
เป็นพื้นที่รอยต่อสามจังหวัดพัทธลุงตรังแล้วก็สตูน
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้แล้วก็สวนยางพารา
ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ที่จะติดต่อสื่อสารกันได้
มันจะมีสัญญาณอยู่แค่ไม่กี่จุดเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องเป็นคนในพื้นที่ถึงจะรู้เท่านั้น
ว่าตรงไหนบ้างที่มีสัญญาณนะคะ
พื้นที่บ้านในตระตรงนี้เนี่ยมีทางเข้าออกประมาณสี่เส้นทาง
เส้นทางแรกเนี่ยคือเส้นทางขึ้นจากควนไม้ดำ
อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้
สักครึ่งชั่วโมงระยะทางประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
เส้นทางที่สองค่ะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
เนื่องมาจากพระราชดำริอยู่หมู่ที่หกในตำบลตะโหมด

ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยเริ่มแรกต้องลงเรือก่อน

ลงเรือหาปลาของชาวบ้านประมาณสักยี่สิบนาที
จะไปถึงจุดเดินเท้าห้วยแนม
แล้วก็ต้องเดินเท้าต่อไปผ่านขนำนายสะโบราณบ้านช่องลม
ซึ่งเป็นรอยต่อพัทธลุงกับตรัง

เส้นนี้เนี่ยต้องเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ

เส้นทางที่สามคือเส้นทางบ้านในตระบ้านราวปลา

แต่มันเชื่อมต่อกันได้เดินเท้าอย่างเดียวเหมือนกัน

บ้านในตระภูผาเพชรในอำเภอมนุงจังหวัดสตูน

เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเส้นทางไหนไปง่ายที่สุด
คงจะต้องเป็นเส้นทางแรกที่ขึ้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง

พื้นที่บ้านในตระมีทางเข้าออกสามอำเภอ
คืออำเภอกงหราอำเภอตะโหมดแล้วก็อำเภอป่าบอน
อำเภอนี้จะเป็นเส้นทางเข้าสู่บ้านในตระ
ซึ่งตำรวจส่วนที่กำลังเดินเท้าขึ้นไป

ก็คือตั้งใจขึ้นมาปิดล้อมข้างบนไล่ล่าตัวเสียแป้งเลยนะคะ
ผู้ช่วยผอบตรก็ลงพื้นที่ไปเองแล้ว
ตั้งศูนย์อำนวยการร่วมด้วยตัวเองแล้ว
ตอนนี้คือต้องบอกว่าสองทุ่มสี่สิบสี่นาที
ตำรวจน่าจะกระจายกำลังกันไป
ค่อนข้างที่จะครอบคลุมประมาณหนึ่งแล้วเหมือนกัน อ่า
ดีไม่ดีคืนนี้อาจจะเจอ
แต่ด้วยสภาพของความมืดของพื้นที่นะ
และไม่มีสัญญาณถือว่าค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจเวลาจะติดต่อสื่อสารกันอย่างนี้
ความคืบหน้าเราตามให้เรื่อยอย่างแน่นอน
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่
คือเสียแป้งนาโนตเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับ
นายชวลิตทองด้วงนะหรือว่าเสียแป้งนาโนตวัยสามสิบเจ็ดปี
นี่เป็นนักโทษชายนะ ของเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ความจริงแล้วต้นคดีต้นทางเนี่ย
อยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดพัทธลุง แล้วไปทำตัวเป็นขาใหญ่มีอิทธิพลอยู่ที่นั่น ใช่ค่ะ
เขาเลยส่งมาแดนความมั่นคงสูงที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
คดีหลักก็คือคดีปล้นทรัพย์นะฮะ
แต่มีคดีที่รอแบบเป็นหางว่าวเลยนะรอการตัดสิน
ฆ่าเจ้าหน้าที่พยายามฆ่าโอ้โหแบบคือคดียอมมาก
แต่คดีที่ติดอยู่นะขณะนี้ยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ ติดไปได้ปีเดียวเองมั้ง ใช่ค่ะ
นี่ถูกส่งมาเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช แล้วต้องทำฟันนะน้องมิ้น
ใช่ไหมต้องครอบฟัน อ่านี่หมอนัด แล้วหมอเขาบอกเขาแจ้งไปแล้วว่าเขาเลื่อนนัด
ใช่ แต่ยังถูกส่งตัวมาแล้วก็หนีไปในคืนวันนั้น
ตุลาคมเนี่ยฮะลอยต่อกับยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
สุดท้ายวันนี้เนี่ยไปพบว่าอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว นะ ช่วงที่ตามหากันก็อย่างที่ทราบนะฮะ ค่ะ
มีลูกน้องมาพาหลบหนีไปนะไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ
อยู่ที่สตูนเมื่อยี่สิบสามตุลาคม แต่เข้าใจว่าก็สับขาหลอกนั่นแหละ
เพราะว่าชุดที่พาหนีไปจากโรงพยาบาลเนี่ยใช้รถเก๋งหนึ่งคันกับ รถกระบะอีกสองคันนะฮะ
เสียแป้งเนี่ยถูกสารตัดสินจำคุกยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวันนะครับในคดียิงตำรวจบาดเจ็บ
คดีร่วมกันฆ่านายอนันต์คลังจันทร์อดีตรองนายกอบจนครศรีธรรมราชด้วย
มีคดียาเสพติดอีกนะฮะอีกหลายคดี ถูกสารสั่งยึดทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน
จะพ้นโทษเนี่ยคือหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยแปดสิบหก ไอ้ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยตามรายงานบอก
เตรียมเอาไว้จะลงสมัครสมาชิกอบจด้วยนะ ถึงขั้นมีรายงานข่าวบอกเสี่ยแป้งนี่แค้นมาก ค่ะ
สำหรับคนที่ทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุก กะว่าจะออกมาล้างแค้นนะครับ
นี่ฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็คือวันนี้นะฮะที่ไปเจอร่องรอยล่าสุดนะฮะ
ที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดที่พาหนีแล้วนะครับถูกจอดทิ้งในบ้านร้างที่ตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ซึ่งมีนายสุธิวัฒน์หรือว่านายหนอนเนี่ยเป็นคนขับจุดนี้เป็นพิกัดสุดท้าย ที่เจอเบาะแสของเสียแป้ง
ก็เลยยังเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง จนกระทั่งวันนี้นี่แหละนะครับ
พบว่าเสียแป้งเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่หุบเขาบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่
รวมเวลาทั้งสิ้นณขณะนี้นะฮะตั้งแต่ที่เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบสอง ตุลาคม
แต่มันเป็นกลางดึกรอยต่อกับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมอะนะ นี่จนถึงวันนี้ แปด พฤศจิกายนนะครับ
กำลังปิดล้อมไล่ล่าบนเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง สิบแปด วัน
วันนะครับ คดีที่เสียแป้ง ตำรวจได้ออกหมายจับเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ที่เสียแป้งหนีเนี่ยนะครับผู้ที่ให้การช่วยเหลือหลบหนีมีทั้งหมดแปดคนจับได้แล้วเจ็ดคนนะฮะ
คนนี้คือผู้พาหนีทั้งหมดนะฮะถ้าแปดคนนี้รวมเสียแป้งด้วยยังไม่เจอตัว
ในส่วนของผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับ ถูกสั่งเด้ง
แล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบ แล้วก็ถูกออกหมายจับด้วย
มีสามคนนะครับ นายเอกลักษณ์นายวรินทร์แล้วก็นายวีรชัย ค่ะ
ชุดที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะ ค่ะเป็นอีกเซตหนึ่ง
โอ้มาหาสบงหาเสบียง พาหนีไปอยู่ตามจุดขนำต่างๆบนเทือกเขาบรรทัด โอ้โห
อืม นี่ก็ต้องดูเพราะว่าขนาดที่เจอเมื่อช่วงค่ำๆนี่ยังยิงปะทะกันสนั่นเลยทีเดียว
ช่วงเย็นเย็นใช่ไหมคะ ใช่ฮะเมื่อเย็นเย็นที่ผ่านมา
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวยังไงรายงานให้ต่อเนื่องแน่นอน
แล้วไม่รู้ว่าคนที่ช่วยเสียแป้งเนี่ยคุ้มไหมด้วยนะ